ซึ่งเป็นเรือบรรทุกสมบัติของสเปนที่จมลงกว่าเมื่อ สามร้อย ปีก่อน

ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีสามฝักสามฝ่ายนะครับ

ตนนั้นควรจะเป็นผู้ที่ครอบครองสมบัติในเรือที่จมลงใต้ทะเลลึกแห่งนี้นะครับ
แน่นอนว่าผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของสมบัติใต้ทะเลลึกกลุ่มแรกก็คือโคลัมเบีย
เพราะอะไรเพราะเรือมหาสมบัติลำนี้ล่มในพื้นที่
ที่เป็นหน้าน้ำของโคลัมเบียในปัจจุบันนะครับ
โดยพบซากเรือจมใต้ทะเลลึก สามร้อย เมตร ห่างจากฝั่งของเมืองคาตาเฮนา
ทางตอนเหนือของโคลัมเบียประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร นี่คุณดูนะครับจากกราฟิก
ซึ่งนายฮวนมานูเอลซานโตสประธานาธิบดีโคลัมเบียก็แถลงว่า
โคลัมเบียจะสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรักษาสมบัตินี้ไว้เองจ้า
ส่วนฝ่ายที่สองที่อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของสมบัติโบราณจากเรือลำนี้ก็คือ
ซึ่งอ้างว่าเป็นผู้ระบุตำแหน่งเรือที่ถูกอับปางลงได้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็อ้างว่ามีสิทธิ์ในสมบัติก้อนนี้ครึ่งหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลโคลัมเบียและบริษัทนี้ก็เคยมีข้อพิพาทกันมาแล้ว
เนื่องจากทงโคลัมเบียเองเคยตกลงกับบริษัทนี้ว่าจะให้ส่วนแบ่งแค่ร้อยละสามสิบห้าได้ไหม
แต่ข้อเสนอนี้ถูกรัฐสภาโคลัมเบียคว่ำในเวลาต่อมา
นอกจากนี้จากการเปิดเผยของรัฐบาลโคลัมเบียล่าสุดยังระบุด้วยว่า
การค้นหานี้เป็นการใช้ข้อมูลด้านภูมิศาสตร์และแผนที่ใต้น้ำรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีการใช้มาก่อน
และกลุ่มสุดท้ายที่อ้างกรรมสิทธิ์ต่อสมบัตินี้นะครับ
ก็คือเจ้าของเรืออย่างสเปนนั่นเอง
คือเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือของสเปน นะครับ
แต่ที่ไปจมคือน่านน้ำของโคลัมเบีย
แต่ที่ หาพิกัดเจอเป็นอเมริกา คนที่ไปหาเจอ

ซึ่งในตอนนี้เองแม้รัฐบาลสเปนจะยังไม่ได้ออกมามีท่าทีที่ชัดเจนนะครับ
เรือสมบัติของสเปนที่จมลงในลักษณะเดียวกัน
แล้วก็ท้ายที่สุดก็มีการตัดสินให้สมบัติที่กู้มาจากเรือลำนั้นเป็นสมบัติของสเปน ในนี้ก็มีกรณี
ตัวอย่างตอนนั้นก็ถกกันเหมือนกันว่าจะเป็นของ ใครดี ครับ

นั่น ในถึงจะกี่ร้อยปีก่อน

และหน้าน้ำฉันนะครับ
ถูกจมลงเมื่อ๓๐๗ปีก่อน
ซึ่งคาดว่าน่าจะบรรทุกสมบัติมูลค่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ
ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท
และอาจมีมูลค่าได้สูงถึง

แปลงเป็นเงินไทยก็สูงกว่า
ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ